ปัญหาความไม่พอใจของห้าพักเล็กในพักร่วมรัฐบาล
ถึงขั้นประกาศตัวออกมาเป็นฝ่ายค้านอิสระ

เมื่อพักพลังประชารัฐพักแก่นำรัฐบาล
ได้ ตอบสนองด้วยการมอบตำแหน่งทางการเมืองต่างให้นะครับ

ถ้าเรื่องนี้ผิดอยู่แล้วครับ ผิดอยู่แล้วครับ นายกต้องลาออก
ถ้าผมเป็นนายก รัฐมนตรีนะ ผมลา ออกทันทีในการ ล่าราย ชื่อหรือ ว่าการ

แต่ถ้าเกิดท่านตัดสินใจคือไม่ลาออก
คุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมลงชื่อหรือว่าในการเสนอญัต

เหลือผมรออย่างเดียวคือเสนออภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่าทีขึงขังจริงจังของสสเต้มงคลกิจสุขสินธรานนท์

ไม่ยอมเป็นพักร่วมรัฐบาลที่ไม่มีเสรีภาพ
ยืนยันทำงานฟิตเปรี้ยทั้งเร่งรัดตรวจสอบอภิปราย
โดยเฉพาะเรื่องที่นายอุตมะสาวนายน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ที่เจาะขึ้นภาษีน้ำมันทำเอาควันออกหู
แล้วก็ทางผมเองก็มีคนมาคุยมีผู้ใหญ่มาคุยประสาน

แต่เมื่อถึงเวลาเวลาหนึ่งที่รัฐบาลเกิดความไม่ชอบทำในหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน
ยิ่งจะผลักดันในการจัดซื้อเครื่องบิน
แสนห้าหมื่นหกพันล้านเนี่ย ยังจะดันอีก ถูกปะ
อยากจะเก็บภาษีน้ำมันอีกดูดูแต่ละเรื่องดิ

สสเต้ประธานวิบสสฝ่ายประชาชนเสียงก็เริ่มแผ่ว
บอกไม่เป็นแล้วฝ่ายค้านอิสระ
เพราะเป็นคำที่มีลิขสิทธิ์ของนายพระฤทธิวัชรสิน

ก็เป็นการพูดแทนพักขนาดเล็กอีกสามพักที่เป็นเพื่อนกัน
หลังนายพิเชษสถิรัชวานหนึ่งในห้าพักขนาดเล็ก
ยอมรับเคลียร์ปัญหาคาใจลงตัว
ทั้งหมดจะได้รับตำแหน่งประธานกรรมาธิการ
และข้าราชการการเมือง
ชัดเจน ไม่ใช่ฝ่ายค้าน ไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาล เดิมทีเป็นฝ่ายค้านอิสระ แต่ เป็นลิขสิทธิ์ของน้องผลิต วัชรศิลป์น้องไอเต็ม ครับ ครับครับ

พี่ก็ใช้คอนเซ็ปต์ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายประชาชน
ส่วนนายกลุงตู่วันนี้อารมณ์ดีผิดกับเมื่อวาน
ประเดิมด้วยการเปิดรถไฟฟ้าสายสีเขียว

แม้จะนั่งแค่สถานีเดียวจากหมอชิดมาที่ห้าแยกลาดพร้าว
ก็ยังไม่วายหยอกเย้านายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยผู้ร่วมคณะเดินทาง
อยากจะอารมณ์ดีเหมือนนายอนุทิน
ที่ยิ้มและหัวเราะได้ตลอดเวลา
จนถูกรัฐมนตรีพักเดียวกัน

แซวว่าเป็นเพราะฤทธิ์น้ำมันกัญชาทางการแพทย์
เลยทำให้หมอหนูเบิกบานได้ตลอดเวลา

นายกก็สวมหัวใจผู้ให้บริการสาธารณะ
เมื่อเห็นผู้พิการทางสายตามาใช้บริการ
ก็กุลีกุจอเข้าไปจูงมือจูงไม้

ปิดท้ายกันที่รัฐมนตรีหมอตี

ว่าแล้วก็ขอโชว์ความฟิตเปรี้ย

เจ้าตัวบอกแม้งานจะหนัก
แต่ก็ไม่เคยทิ้งการออกกำลังกาย
ชกลมวิ่งต่ออีก แปด กิโลเมตรได้สบายๆ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน